คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งข่าวก็น่าตกใจเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเกิดในยุคแปดศูนย์

ซึ่งศิลปินของวงนี้นะคะ
คนที่เขียนคำร้องแล้วก็ทำนองเพลงนี้

อย่างคุณเทพธาราปัญญามานะ
หรือชื่อจริงก็คือคุณสมเทพปัญญามณะ
ป่วยหนักหลังพบเนื้อร้ายในช่องปอด
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

ต้องได้รับการเจาะปอดเพื่อดูดน้ำในปอดออก
แล้วยังพบว่าไตมีปัญหาทำให้ขาบวมค่ะ
จึงต้องเจาะขาเพื่อเอาน้ำในช่องขาออกอีกด้วยนะคะ
อย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดตอนนี้อาการดีขึ้นค่ะ
ได้อนุญาตให้กลับไปรักษาตัวที่บ้าน
แต่ยังนัดมาตรวจสุขภาพทุกสัปดาห์
ขณะที่บรรดาลูกศิษย์แล้วก็เพื่อนในวงการ

หาเงินช่วยค่ารักษาพยาบาลที่ตลาดนัดจริงใจจังหวัดเชียงใหม่

ซึ่งทางด้านคุณสมเกียจสุยราชนะคะผู้ก่อตั้งวงนกแล
พร้อมกับสมาชิกวงนกแลรุ่นแรกเลยนะคะ
ก็ได้นำกระเช้าดอกไม้เข้าไปเยี่ยม
แล้วก็ปรึกษาเรื่องของการจัดคอนเสิร์ตช่วยเหลือด้วยนะคะ
ก็สร้างความรู้สึกทราบซึ้งตื้นตันให้กับศิลปินคำเมืองอาวุโส
ถึงกับยกมือไหว้ทั้งน้ำตาเลยคุณ
พร้อมกับกล่าวขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็ฝากไปถึงคนรุ่นใหม่ศิลปินรุ่นใหม่ว่า
ให้สืบสารอนุรักษ์เพลงคำเมืองไว้ให้นานเท่าที่จะทำได้ด้วยนะคะ
ต้องบอกเลยว่าวงการบันเทิงค่ะ

เวลาเราเห็นข่าวต่างที่เกิดขึ้นนะคะ
อาการป่วยของศิลปินอาวุโสหรือว่าศิลปินตลก
เราก็จะได้เห็นความร่วมมือหยิบยื่นน้ำใจนะคะ
ของคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงบรรดาแฟนเพลงด้วย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งดีนะคะ
ที่คนในวงการเดียวกันเขามอบให้แก่กันและกัน
ภายใต้สิ่งแย่ที่เกิดขึ้นมักจะมีเรื่องราวดีๆซ่อนอยู่อย่าง
เราก็ทำให้มีรอยยิ้มเกิดขึ้นได้ในสังคมไทยนะคะ
เห็นข่าวแบบนี้แล้วก็รู้สึกสบายใจแล้วก็โล่งใจนะคะ
ตอนนี้อาการดีขึ้น ตามลำดับแล้ว นะคะคุณผู้ ชม ดี ขึ้นแล้ว ใช่ ค่ะ